ดูความพร้อมวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทยกันหน่อยนะครับ
ในรายการชิงแชมป์เอเชียวันที่ สามสิบ สิงหาคม

เมื่อวานนี้มีการฝึกซ้อมครั้งแรก
ก่อนที่จะเจอกับออสเตรเลียวันที่ สามสิบ สิงหาคมนี้

เน้นถึงการเตรียมระบบทีมให้สมบูรณ์
อย่างยิ่งก่อนจะถึงโทรเมนต์ศึกโอลิมปิกนะครับ

แต่รายการนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงผู้เล่นบางส่วนนะครับ
พร้อมเกือบที่จะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับเพราะว่าได้ซ้อมด้วยกันแล้วก็แข่งไปด้วย
เพื่อที่จะเตรียมตัวสู้ศึกการแข่งขันโอลิมปิก